เรื่องนี้กันหน่อยนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะชายวัยสามสิบหกปีคลั่งยาเสพติดอารวาส
มีคนแจ้งตำรวจพอตำรวจมาระงับเหตุปุ๊บเอามีดฟันตำรวจหัวแบะเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้กำลังเข้าระงับเหตุแล้วก็ลุกลามบานปลายกลายเป็นเหตุวิสามันฆาตกรรม
มีเสียงโต้แย้งมาบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าทำไมถึงขั้นต้องวิสามันฆาตกรรมกัน
ตำรวจบอกว่าตำรวจมีหลักฐานว่าทำไมมันต้องบานปลายไปถึงขนาดนั้น ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ครูตำรวจโรงเรียนตชดนาเมืองทองตำบลโนนทองอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี
ถ่ายไว้เห็นภาพนายรันยูหรือมดวัยสามสิบหกปีมีอาการคุ้มคลั่งยาบ้า
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายลูกชายงัดประตูเข้ามาในโรงเรียน
กำลังล้อมวงกินข้าวอยู่ก่อนจะย้อนกลับมาอีกครั้งพร้อมกับอาวุธมีดด้ามยาวในมือ เมื่อเห็นท่าไม่ดีกลุ่มครูจึงแจ้งตำรวจสภ.นายูงเจ้าของท้องที่ให้เข้าระงับเหตุ
อึดใจเดียวดาบตำรวจเสด็จอันทปัญญาพร้อมสายตรวจรวมสามนายก็รุดมาถึงแต่ไม่เจอตัว
จึงไล่ติดตามไปถึงหน้าวัดภูหัวบ้านอยู่ห่างออกไปหนึ่งกิโลเมตร
ตำรวจไล่ตามมาถึงกุฏิพระช่วงนั้นนายมดเห็นจวนตัวจึงถือมีดวิ่งถลาไปหาดาบตำรวจเสด็จ
กระโดดขึ้นค่อมก่อนใช้มีดฟันที่หัวจนเลือดสาดท่ามกลางเสียงร้องโอดครวญของเหยื่อคมมีด
และเงื้อเตรียมฟันซ้ำอย่างบ้าคลั่ง
ห่วงนั้นสิบตำรวจเอกเฉลิมพลชาภูทรสายตรวจที่มาด้วยกัน
ตัดสินใจใช้ปืนขนาดเก้ามมยิงขู่ขึ้นฟ้าสองนัดแต่ไม่เป็นผล
จึงตัดสินใจใช้ปืนยิงเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัดร่างล้มซุดลงจนสิ้นใจตายสยอง
ช่วงค่ำวันที่แปดสิงหาคม
ชาวบ้านช่วยกันพาร่างนายดาบเสด็จวัยสี่สิบเจ็ดปีส่งโรงพยาบาล
พบมีบาดแผลชะกันโดนฟันถึงกระโหลกศีรษะเสียเลือดมาก
แต่ถึงมือหมออาการปลอดภัยนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนายูง
หมอเย็บบาดแผลศีรษะด้านซ้ายสิบเอ็ดเข็มเย็บสองชั้นเพราะบาดแผลลึกถึงกะโหลก
ส่วนสิบตำรวจเอกเฉลิมพลคนทำวิสามันยืนรอมอบตัว
และของกลางอาวุธมีดปลายแหลมสองเล่มของคนร้าย
ตำรวจสอบปากคำดาบตำรวจสรรยูครูต่อชดที่อยู่ในเหตุการณ์
และเป็นคนถ่ายคลิปเล่าว่าปกตินายมดไม่เคยเข้ามาในโรงเรียน
และนี่เป็นครั้งแรกที่มาเอะอะโวยวายสุดท้ายจบลงที่ความตาย
คาดสาเหตุมาจากฤทธิ์ของยาเสพติด มาอีก ลักษณะ พกอาวุธมาด้วย
ทีนี้ เป็นมีดปลายแหลม มีดไอ้ยาวประมาณสามสิบฟุตเอ่อประมาณฟุตหนึ่งสามสิบเซนครับ สองเล่ม เป็นอะไรครับ ครับ มาถึงทำยังไงครับทีนี้ ก็วิ่งขึ้นบันไดไปครับ วิ่งขึ้นบันไดไปทีนี้ครูผู้หญิงนั่งอยู่เก้าอี้ตรงนั้น ยังไม่ได้พูดพร่ำทำเพลง
ชักออกมาครูผู้หญิงก็วิ่งเลย
พนักงานสอบสวนสพนายุงแจ้งข้อหา
สิบตำรวจเอกเฉลิมพลฐานฆ่าผู้อื่น
แต่เพื่อป้องกันตัวเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความหวัดภาวะให้กับชาวบ้าน
และครูในโรงเรียนตชดนาเมืองทอง
ด้วยเพราะไม่รู้ว่าวันข้างหน้าอาจเกิดเหตุการณ์ขึ้นซ้ำสอง
เพราะทุกวันนี้ยาบ้ายาเสพติดมีอยู่ทั่วทุกหัวระแหง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน